สวัสดี ครับ ข่าวใส่ ไข่ สวัสดีครับใส่ ไข่สด
ใหม่ให้เยอะสวัสดีพี่อุ๋ยครับ

ใช่ครับนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมผมก่อนนะฮะ

น้องมิ้นก็ติดไปงานข้างนอกพอดี น้องรถเมย์ติดธุระพอดีอ๋อ

ครูอ้วน ครูอ้วนยังไม่มานะฮะ นะครับผมตอนนี้พี่อุ๋ยแล้ว
รายการเราสดฟรีฟอร์มฮะ ทำอะไรก็ได้นะฮะ

ฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมก็ช่วยกันจัดรายการไปวันนี้ไปพร้อมกันนะครับ
นะฮะประคองคอกันไปนะครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็เริ่มข่าวแรกกันเลยดีกว่า
เป็นเรื่องราวทางอิสราเอลใช่ไหมพี่อุ๋ยฮะ
คือความจริงมันต่อเนื่องยาวนานตั้งแต่นู่นนะ

เสาร์ที่เจ็ดตุลาคม อ่าถูกต้องเริ่มต้นวันที่เจ็ดเลย
ถ้าจำกันได้เช้าตามเวลาท้องถิ่นของเขา

นั่นแหละครับแล้วก็ต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย
แน่นอนว่าเรามีทั้งคนไทยที่กลับมาแล้ว
คนไทยที่ยังไม่ได้กลับมาจะด้วยความประสงค์ที่ไม่กลับ
หรือว่ายังรอเที่ยวบินรับกลับก็แล้วแต่นะครับ ครับ
มีคนที่เสียชีวิตแรงงานไทยนะฮะ
หลายศพพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้วก็ส่งกลับมาแล้วนะฮะ
อีกหลายศพก็ยังรออยู่นะครับ
และที่สำคัญก็คือคนที่ถูกจับเป็นตัวประกัน

ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะฮะคุณเศรษฐาทวีสินนายกมนตรีนะครับ
ท่านก็เปิดเผยถึงสถานการณ์ในอิสราเอลนะครับ
ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไม่ได้สงบจบลงนะฮะ
ยัง มีแนวโน้ม ถูกต้องครับมีแนวโน้มที่จะ ยัง ไม่คลี่คลายนะครับ

ใช่ยืดเยอะยาวนานแล้วอาจจะหนักกว่าเดิมด้วยนะครับ
ท่านนายกเนี่ยบอกว่ามีคนไทยถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ยเพิ่มอีกสามนะฮะ อ่า อืม
จาก สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยเพิ่มอีกสามนะครับ
ส่วนการเจรจาช่วยเหลือทุกฝ่ายก็ทำงานกันอยู่
ก็ขอให้ทุกคนรีบตัดสินใจนะ
ส่วนคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกันเพิ่มขึ้น
ท่านนายกบอกว่า อันนี้เป็นคำถามของนักข่าวนะ

เนื่องจากเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง

แต่เราเป็นเหยื่อของสงครามมากกว่า
ทำให้เราได้รับผลกระทบมาก ครับ
เรามีเกือบ สามหมื่น คนพี่เชา นะฮะคือมันมีคำถามว่าเอ๊ะอิสราเอลเขาเมืองทะเลทราย เขาแห้งแล้งมากนะ แต่เทคโนโลยีเขาเก่งมาก ฮะ อืม ใช่ฮะ ถูก
แต่เขาไม่มีแรงงาน ใช่เขาบอกว่าแรงงานของไทยเนี่ยเป็นแรงงานที่เหมือนกับพุทธเขาเรียกว่าถูกหลักถูกต้องเลยรู้เรื่อง
รู้เรื่องราวเกี่ยวกับผลการแบบว่าปลูกพืชแล้วก็วิธีการทำการเกษตรเป็นอย่างมาก ใช่ครับ เพราะเราเก่งด้านการเกษตร
เราก็ต้องพึ่งพาแรงงานต่างด้าวนี่นะฮะตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ขอให้คนไทยเนี่ยรีบตัดสินใจนะฮะท่านนายกบอกนะครับ
เดินทางไปเจรจาแนวทางหลักก็คือจะทำทุกวิถีทางนะครับ
เพื่อช่วยเหลือตัวประกันส่งกลับบ้านให้เร็วที่สุด

ซึ่งตอนนี้ทุกประเทศก็ให้ความช่วยเหลือแล้วก็หวังดีกับเรา
เราต้องเข้าให้ถูกจุดเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนเรื่องการเจรจา
นายกบอกว่าทุกคนอยากทราบข่าวยืนยันรัฐบาลเนี่ยกำลังทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้นะฮะ
ตอนนี้เราก็กำลังพยายามเจรจาผ่านประเทศที่ก็จะเป็นเจ้าภาพ
ในการเจรจาระหว่างตัวแทนของไทยกับฮามาสด้วยนะครับ
ก็นี่แหละฮะก็กำลังหาทางช่วยเหลือกันอยู่นะครับ ใช่นะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทางบ้านเราก็คือว่ามีการพูดคุยเจรจาเรื่องเกี่ยวกับตัวประกันแล้วใช่ไหม คุณครับครับ

นะครับผม นะฮะ นี่ อุ้ยรู้สึกว่าตื่นเต้นจังเลย ค่ะคุณค่ะ

สวัสดีครับพี่อุ๋ยมาอีกแล้ววันนี้บอกได้เลยว่าโคตรเดือด
ไม่เดือดนะไม่เดือดไม่มีอะไรจะเดือด

หลังๆคงต้องเอาพี่โดมานั่งนั่งอ่านข่าวแล้วมั้งครับ

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา